ส่วนที่ขอนแก่นนี่ก็ต้องตามให้เจอเหมือนกันนะคะ

ขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไป

ลงไปดูซะหน่อยโอ้โหวิ่งถอยหลังแทบไม่ทันพี่อุ๋ย

นอกจากกระโหลกมนุษย์ห่างไปประมาณห้าสิบเมตร

ไม่มีหัวก็หัวก็น่าจะเป็นอันที่อีกคนนึงไปเจอค่ะ
มันมีที่นามันมีไร่อ้อยด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นค่ะ
ตำรวจสพนสุราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะ

แล้วก็ค่อยไปตรวจสอบร่างผู้ชายที่นอนคว่ำหน้ามีผ้าห่มคลุมเอาไว้
สภาพศพคือขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วแล้วอะค่ะ

แล้วก็ศพที่เจออยู่ห่างออกไปก็เลยคาดการณ์กันว่า
กระโหลกนี้ก็น่าจะเป็นของศพนั้นแหละ

ซึ่งในพื้นที่มีการประกาศตามหาคนหายพอดีเลย
นายคมสรรเศษพักดีวัยสี่สิบห้าปีคนนี้ค่ะ
พอญาตินายคมสรรเดินทางมาดูที่เกิดเหตุ
ยังไม่ทันเห็นร่างและยังไม่ทันเห็นหัวกระโหลกนะพี่อุ๋ย
เห็นผ้าห่มที่คลุมร่างศพอะค่ะ
เขาบอกโอ๊ยนี่ญาติเขาแน่เลย

เป็นผ้าห่มที่นายคมสรรใช้เป็นประจำ
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องมีการตรวจอัตลักษณ์บุคคลนะคะ
ก็มีการส่งร่างแล้วก็หัวกระโหลกไป
ให้กับนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ไปที่บ้านของนายคมสรรที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบเก้ากิโลเมตรนะคะ
ได้คุยกับน้องสาวของนายคมสรรก็เล่าบอกว่า
ปกติพี่ชายเนี่ยชอบอยู่คนเดียวไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วย
ทำงานหาเลี้ยงตัวเองแต่ชอบกินเหล้า

เธอก็ร้องไห้บอกขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเลยอะ
ขอให้ร่างที่เจอไม่ใช่พี่ชายเธอเถอะ
เราส่งคุณปียชาติลงพื้นที่ไปยังจุดที่พบกระโหลกศีรษะมนุษย์นะคะ
ปรากฏว่าผ้าห่มที่คลุมร่างศพเนี่ยมันมีร่องรอยการถูกเผาด้วยค่ะ
ก็เลยไปคุยกับเจ้าของไร่อ้อยที่เป็นที่จุดพบศพ
เขาบอกว่าเจ้าของไร่ไปตัดย่าที่ไร่และหันไปเจอผ้าห่มสีชมพู
ก็นึกว่ามีคนเอาผ้าห่มมาทิ้งเขาก็เลยเผาทิ้งไปพร้อมกับย่าที่เขาตัดเลย

คนที่พบหัวกระโหลกคนแรกเนี่ยเป็นชาวบ้านนะคะ
เขาบอกเมื่อเช้าเขาขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปที่จุดพบศพเอ่อพบหัวกระโหลกนี่แหละ
แล้วเขาก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่างก็เลยเอ๊ะมันแปลกเลยลงไปดูซะหน่อย
วิ่งแทบไม่ทันเลยอะไปเจอหัวกระโหลกมนุษย์เข้าอะค่ะ
บ้านอีกคนนึงที่อยู่ใกล้กับจุดพบศพนะคะก็เล่าบอกว่าเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ก่อน
ประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเขาลุกมาปัสสาวะ
ก็เห็นเหตุการณ์แปลกซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดศพในวันนี้ก็ได้
ตอนนั้นเขาไม่รู้คือก็เห็นรถยนต์คันหนึ่งขับมาจอดตรงจุดพบศพ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งขี่ตามมา
จากนั้นรถสองคันดับไฟหน้าประมาณสักยี่สิบนาที
แล้วรถยนต์ก็ขับออกไปทางหนึ่งมอเตอร์ไซค์ก็ขี่กลับไปทางหนึ่ง
ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไรแต่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมหรือเปล่า อืม มาดึกมาจอดปุ๊บนึกว่าเจ้าของเถียงหน้าสิเขาว่านอน ผมบอกไปใส่ว่าใส่จอดหันเลยไหมดับเครื่องดับไฟ
เราได้คุยกับน้าของนายคมสรรผู้สูญหายนะคะ
บอกว่าหลานหายตัวไปสามทุ่มสิบสี่กรกฎาคม
บอกจะไปซื้อเหล้ามาดื่มแล้วก็หายไปเลย
โดยปกติหลานชอบอยู่คนเดียวไม่สูงสิงกับใคร

ห้องนอนและประตูบ้านถูกล็อกจากด้านนอก
แล้วที่บ้านก็มีกล้องวงจรปิดแต่เพราะเอิญมันเสียค่ะ
กล้องตามแยกในหมู่บ้านอบตก็ใช้งานไม่ได้ก็เลย
ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่รถต้องสงสัยเอาศพไปทิ้งค่ะ

ตอนนี้รู้สึกจะเป็นห้าทุ่มสามสิบแปด

คือถ้าไปดูแบบเอาหน้าเข้าไปดูใกล้จอมันจะเห็น
แต่ว่าอันนี้ด้วยตัวส่งตัวอักษรอะไร
เราก็เลยทำลูกศรชี้มาให้นะคะ
รถยนต์ต้องสงสัยขับผ่านกล้องตัวนี้

ซึ่งก็ตรงกับที่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูล

ประมาณสักห้าทุ่มแล้วก็เจอรถสองคันขับไปขี่ไป

มันแทบไม่มีรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเลยนะคะ

ตอนเที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดนาทีในวันที่สิบห้ากรกฎาคม

สอบถามชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกันกับคนตายก็เชื่อนะคะว่า
คนร้ายไม่น่าจะใช้รถกระบะของผู้ตายหรอก
เพราะว่ารถกระบะผู้ตายเนี่ยท่อเสียงดัง
แต่ว่าที่ล้อรถมันมีรอยดินโครนติดอยู่ด้วย
แล้วก็มีโทรศัพท์ผู้ตายอยู่ในรถด้วย

ว่าผู้ตายจะใช่นายคมสรรที่ศูนย์หายไปไหม
แต่ส่วนใหญ่คนเขาก็คาดการณ์กันว่าน่าจะใช่
เพราะว่าผ้าห่มที่คลุมร่างศพอยู่เนี่ย
ญาติเองก็บอกว่ามันคือผ้าห่มผืนที่ผู้สูญหายใช้ประจำอะค่ะ
เรื่องต้นตำรวจได้ข้อมูลมาว่าก่อนที่นายคมสรรจะหายตัวไป

เห็นว่ามีปัญหากับญาติเรื่องทวงหนี้ที่ถูกยืมไปหลักแสนบาท
ญาติก็ให้ข้อมูลว่านายคมสรรเนี่ยก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดด้วย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการพุ่งเป้าไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
เดี๋ยวต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลก่อน
เพื่อยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยจะใช่นายคมสรรจริงไหมแล้วค่อยขยายผลสืบสวนกันต่อไปค่ะ